ไปย้อนนั่งไทม์แมชชีนกันหน่อยดีกว่านะ
ดูนางเอกในวงการบันเทิงบ้านเราคุณผู้ชมค่ะ

เขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกันมาก่อนนะจ๊ะ
ปีถึงสิบห้าปีที่แล้วย้อนกันแบบนี้เลย
สวยได้เรียกว่าฆ่าไม่ตายกันจริง

น้องโบเมลดาขวัญใจพี่อเล
คนแรกนี่แหละไอ้เต้าโบนะ
ผู้สร้างตำนานมนรักบางกระเจ้ากับไอ้เต้าอเล็กธีรเดช

คุณผู้ชมตอนนั้นน้องโบเนี่ยเพิ่งอายุสิบห้าปี
ความสดใสในฐานะเกิลกรุ๊ปค่ะ
เออยายคนนี้ก็ร้องได้ทุกเพลง ฉันชอบเขา
นอกจากความน่ารักความสดใสแล้วความสูงของไอ้เต้าโบ
ก็สูงเด่นมาตั้งแต่อายุสิบห้าคุณผู้ชมค่ะ
ส่งให้น้องนี่นะคะคว้าตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสปี สองพัน

นี่คนนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็หลังจากนั้นน้องก็เลยได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางนางเอก

แล้วหลังจากนั้นล่าสุดสดร้อน

ก็มาได้จับคู่กับพระเอกตัวท็อปนะ
ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์

กำลังถ่ายทำตอนนี้ก็คือใต้เงาตะวันคู่กับใครหมากปริน

เออนะคะก็คู่กับพระเอกตัวท็อปทั้งนั้นเลยจ้า
ใช่แล้วคุณผู้ชมข้ามมาฝั่งวิกหมอชิดกันบ้างดีกว่า
กับสาวมิ้นท์พรธิวานี่สาวคนนี้ค่ะ
ก่อนจะเดบิวต์เป็นนางเอกสายบู้ของช่องเจ็ด
ต้องบอกว่าเมื่อแปดปีก่อนเนี่ยน้องได้เดบิวต์เป็นสายแดนส์กับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
มีเพลงฮิตติดหูก็คือไม่พูดก็ได้ยิน
เป็นเพลงอกหักที่เต้นออกมาได้โอ้โหเซ็กซี่มากเวอร์
แม้จะหันมาเอาดีด้านการแสดงเป็นหลัก
แต่น้องมิ้นเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งการร้องเพลงซะทีเดียวนะ
ถือว่าเป็นนางเอกวิกหมอชิดที่น่าจับตามองอีกคนนึงนะคุณ
เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าหลังจากเปลี่ยนชื่อจริงจากบารมิตามาเป็นพรธิวา
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเฮ้ยชีวิตปังขึ้น
มีผู้จัดติดต่อละครเข้ามาอยู่ตลอดเลย
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายละครเรื่องเพลิงไพรนะคะ
เดี๋ยวก็รอติดตามผลงานของน้องกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้นางเอกเขาครบเครื่องนะนอกจากเล่นละครเก่งแล้ว
เสียงก็ต้องดีเต้นก็ต้องได้อีกนะคะ
ปิดท้ายนิดนึงละกันน้องพิมพิมประพาหน่อยเป็นไง
ตั้งแต่สลัดลุคนางเอกเจ้าน้ำตานะคะ
เป็นนักแสดงอิสระก็ปังไม่ไหวจริงคุณผู้ชม
ย้อนไปดูเส้นทางนักร้องของพิมกันนิดหนึ่งก็แล้วกัน
พิมเนี่ยเป็นศิลปินกามิกาเซรุ่นแรกเลยค่ะ
วงซิลลี่ไวท์ช็อกค่ะเมื่อสิบห้าปีก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นวงสวีทดีค่ะ
ก่อนที่สมาชิกจะแยกย้ายกันไป
และพิมเนี่ยหันมารับทางงานด้านงานแสดงมากขึ้น

วงสวีดีเนี่ยมา cover ร้องเพลงของตัวเอง
ทำวินโดเทียบด้วยนะคะบอกเลยเดี๋ยวให้ดู
เออนะจ๊ะเรามาเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดเลยว่า
สิบห้าปีเนี่ยการเวลาไม่สามารถทำอะไรน้องพิมได้เลย
คือยังสาวยังสวยแล้วก็เสียงดี
อันนี้คือต้องบอกว่าหน้าตาดีตั้งแต่เด็กนะวงนี้นะคะ
และตอนนี้พิมเนี่ยกำลังถ่ายละครเรื่องโฉมโฉดอยู่ค่ะ

เป็นพี่เลี้ยงสุดแซ่บ โอ้ค่ะ
ติดตามกันไปนะคะสำหรับน้องพิมพิมประภาจากคุณผู้ชม
ใช่เรียกว่าสวยด้วยครบเครื่องด้วยนะคุณผู้ชมนะ